โปเกมอนเทรนเนอร์ฟังทางนี้
ไทยรัฐทีวีชวนโก
สู่สนามประลองโปเกมอน
ร่วมเดินทางไปกับซาโตชิ พิคาชู และผองเพื่อน
ในโปเกมอนศึกกาแล็กติกทีม

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เริ่ม battle สิบเจ็ด กันยายนนี้แน่นอน